ส่วนวันนี้เองนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นประธานในการประชุม
เรื่องของชี้แจงนโยบายรัฐบาล
ผู้บริหารระดับสูงคณะรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เมืองทองธานี
หลายคนจับจ้องมองไปว่านายยกรัฐมนตรี
จะพูดถึงเรื่องของการถวายสัตว์
ไม่ครบถ้วนใจความหรือเปล่า

ผู้สิทธิ์ข่าวถามนายกรัฐมนตรีตอบ

จะหาทางออกเองวันหนึ่ง

ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ที่ไปที่ยะลา
นายกก็บอกว่าเดี๋ยวคงเรียบร้อยนะ

วันนี้นะครับก็พูดกลางเวที
จะขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว และก็หวังให้ทุกคนทำงานกันต่อไป พร้อมและขอโทษบรรดารัฐมนตรี ส่วนตัว
ผมเองได้ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้ว คุณผู้ชมอยากฟังประโยคท่อนนี้จากนายกรัฐมนตรี
ที่เป็นประธานในการประชุมและพูดบนเวที
รับฟังกันได้เลยนะครับ สำคัญผมขอเป็นผู้รับผิดชอบ
แต่เพียงผู้เดียวเรื่องประเด็นรัฐธรรมนูญหรืออะไรก็แล้วแต่นะ นะผมเป็นห่วงกังวลอย่างเดียวว่าทำยังไงจะทำงานได้ก็ขอให้ทุกคนได้ทำงานต่อไปนะครับเพราะยังไงก็ตามก็ต้องไปศึกษาในรัฐธรรมนูญดูว่ามี เขียนไว้ว่าอย่างไร นะเพราะฉะนั้นรัฐบาล ยังไงก็ตามก็ยังคงมีรัฐบาลอยู่ นะไม่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องขอขอโทษบรรดา บรรดา

ขอร้องว่าเรื่องเก่าอะไรที่ไม่ควรพูด

ยืนยันว่ามีความสุขที่ได้ร่วมทำงานกับรัฐมนตรี

และให้เวลาผมในการพิสูจน์ผลงานในการทำงานนะครับ
นายกรัฐมนตรีอยู่ในงานประมาณแค่ สามสิบ นาทีนะคุณ
ไม่ได้อยู่รอการฟังชี้แจงนโยบายของรองนายยกรัฐมนตรี
แล้วก็การตอบข้อสักถามตามกำหนดการเดิม
รวมทั้งไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ
ตลอดช่วงเช้านายกรัฐมนตรีเนี่ย
เท่าที่สื่อมวลชนสังเกตนะคือมีสีหน้าไม่ค่อยดีแล้วก็เคร่งเครียด
โดยได้เดินทางเข้าไปยังธรรมเนียบรัฐบาลต่อนะครับ
แล้วก็ขึ้นไปยังห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลทันที
โดยไม่มีบุคคลสำคัญเข้าพบด้วยนะครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวของนายยกรัฐมนตรีเมื่อเช้านี้นะครับ
อกจากนี้มีประเด็นข่าวพักเล็กคุณ
พักเล็กน้อยอกน้อยใจจะเก็บฉันไว้ทำไมอึดอัดอยู่ตอนนี้
อยากจะถอนตัวจากการเป็นพักร่วมรัฐบาล
เพราะว่านายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อและก็หัวหน้าภักดิ์ไทยศิวลัย
ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าพร้อมจะจับมือรวมกับห้าพักเล็ก
พักเล็กก็มีอะไรบ้างล่ะมีพักไทยศรีวิรัยของคุณมงคลกิจอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
มีพักประชาธิปไตยใหม่พักพลังไทยรักไทยพักประชาธรรมไทยแล้วก็พักครูไทย
บอกว่า ห้า พักพร้อมจะถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล
เพราะอึดอัดที่เห็นรัฐบาลทำผิด ก็ต้องบอกว่าถูก
และเตรียมที่จะไปเป็นฝ่ายค้านอิสระต้องบอกแบบนี้นะฮะ
ไม่ใช่ฝ่ายค้านเฉยนะไม่เกี่ยวกับทางเจ็ดพักฝ่ายค้านเขานะครับ
ล่าสุดพลตรีทรงกฎทิพรัตน์หัวหน้าภักดิ์พลังชาติไทย
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสิบพักเล็ก
ระบุว่านี่คงเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของนายมงคลกิจ
ซึ่งคงแค่น้อยใจไม่ใช่การต่อรองผลประโยชน์ตำแหน่งประธานกรรมาธิการ
แต่สิบพักจะหาบรือกันอีกครั้ง
พร้อมยืนยันว่าในส่วนของภักดิ์พลังชาติไทย
จะรักษาคำพูดเดิมว่าจะร่วมรัฐบาล
แต่ล่าสุดเมื่อเช้านี้คุณ คุณมงคลกิจออกมาเปิดเผย
ยืนยันคำเดิมบอกว่า ห้า พักการเมืองเล็กที่มีสอสอพักละหนึ่งคน
จากทั้งหมด สิบ พักขอถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านอิสระโดยไม่เกี่ยวข้องกับเจ็ดพักฝ่ายค้าน
ซึ่งนโยบายใดของรัฐบาลที่ดีฝ่ายค้านอิสระพร้อมสนับสนุน
แต่หากนโยบายใดเห็นแล้วไม่เป็นประโยชน์จะไม่สนับสนุน
สาเหตุคุณมงคลกิจพูดออกมาจากปากเลยนะ
บอกว่าที่ถอนตัวจะไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านอิสระเป็นเพราะรู้สึกอึดอัด
จากการเป็นพักร่วมรัฐบาลที่รัฐบาลทำผิดก็ต้องบอกว่าถูกนี่แหละครับ
แล้วก็บอกว่าส่วนจะมีพักอื่นจากสิบพักเล็กทบทวนบทบาทด้วยหรือไม่
ตอนนี้มี ห้า พักเล็กดังกล่าวที่บอกไปแล้วนะ ตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว
ยังมีอีกสี่พักเล็กอยู่ระหว่างการตัดสินใจ
ส่วนอีกหนึ่งพักยืนยันที่จะทำหน้าที่เป็นพักร่วมรัฐบาลก็คงเป็นพรรคพลังชาติไทยแล้วครับ
และจำตัวเลขได้ไหมคุณ สิบ พรรคเล็กที่ไปร่วมพรรคร่วมรัฐบาลจนได้ สองร้อยห้าสิบสี่ เสียงเนี่ย
มาจากพักเล็กเนี่ยก็สิบเสียงนะครับ
ถ้าลดลงไป เก้า พรรคลดลงไป เก้า เสียงก็จะเหลือเท่าไหร่ละคุณนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นเสียงที่น้อยกว่าพักร่วมฝ่ายค้านอีกนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอดูอันนี้เมื่อกี้คุณมงคลกิจให้สัมภาษณ์ตอนเช้าใช่ไหม

คือจะต้องรอดูตอนเที่ยงรอดูตอนเย็น

เพราะว่าบางทีคุณมงกิจให้สัมภาษณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเช้าเที่ยงหรือเย็น
มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเดี๋ยวรอติดตาม
หรือว่าต้องรอดูร้อยเอกธรรมนัฐจะมาพูดคุยอีกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ